มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ย่านทวีวัฒนานะคะ
ก็คือไปกันสองคนไม่ได้เข้าเรียนค่ะไปขี่รถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าขี่ไปไปชนกับรั้วเหล็ก
ก็เลยทำให้คนขี่เสียชีวิตส่วนเพื่อนอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจนครบาลศาลาแดงและอาสาสมัครกู้ภัยก็ได้เข้าตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเป็นบริเวณเลียบคลองปทุมเขตทวีวัฒนา
หลังจากที่เกิดเหตุนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านทวีวัฒนา ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงนะคะ
และเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำเสียชีวิตหนึ่งคน ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เพื่อรักษาตัวทันทีค่ะ
โดยหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่ารถคันดังกล่าวขี่มาด้วยความเร็วพร้อมกับเบิ้ลเครื่องเสียงดังเป็นระยะ
โดยผู้เสียชีวิตเป็นคนขี่ ส่วนคนบาดเจ็บนั่งซ้อนท้ายมานะคะ จากด้านหน้าโรงเรียนเพื่อออกปากซอยถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
แต่เมื่อมาถึงจุดที่เกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยเตรียมที่จะยกล้อ แต่ว่ารถเกิดเสียหลักชนเข้ากับขอบทางเท้าทำให้ศีรษะของคนที่ขี่เนี่ยไปกระแทกกับรั้วเหล็กเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น กลุ่มนักเรียนมักจะมาขี่จักรยานยนต์ยกล้อ เพื่อเป็นการประลองความเร็วกันบ่อยครั้ง จนเป็นที่ชินหูชินตาของชาวบ้านแถวนั้น
และที่ผ่านมานะคะก็เคยเกิดเหตุลักษณะนี้จนมีนักเรียนเสียชีวิตมาแล้ว
ขณะที่อาจารย์โรงเรียนดังกล่าวหลังจากที่ได้ทราบเรื่องก็ประสานกับผู้ปกครองให้มาจุดที่เกิดเหตุค่ะพร้อมกับชี้แจงนะคะว่านักเรียนทั้งสองคนเนี่ยเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โดยวันนี้โรงเรียนก็เปิดเรียนตามปกติแต่คาดว่านักเรียนทั้งสองคนไม่เข้าเรียนจนเกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้นค่ะเบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าน่าจะ